เป็นชายพิการที่ต้องนั่งวิวแชร์

ว่าลุงเนี่ยโอ้โหมีเขาเรียกว่าใจบุญมากเลย
ใช่ค่ะจะปั่นวิวแชร์จากใต้
ก็คือจากที่สงขลาไปถึงเชียงใหม่
เพื่อที่จะเอาเงินไปช่วยเหลือเด็กพิการนะคะ
ตอนนี้ลุงหมีปั่นถึงไหนแล้วมาอัปเดตกันหน่อยนะคะ นายสาธิตจันทรังสีอายุ ห้าสิบห้า ปี หรือว่าลุงหมีชายพิการหัวใจแกร่ง ปั่นวีลแชร์ด้วยมือเปล่าแบบนี้ค่ะ จากสงขลาถึงเชียงใหม่ อันนี้คือเป้าที่ตั้งใจไว้นะ
ต้องการที่จะระดมทุนช่วยเหลือเด็กพิการโรงเรียนปัญญานุกูล
ล่าสุดเนี่ยปั่นวิวแชร์ถึงนครศรีธรรมราชแล้วนะคะ
มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิด
รวมถึงยังเข้าร่วมกิจกรรมแสดงความจงรักภักดีต่อชาติ
ศาสนาและพระมหากษัตริย์ของชมรมคนรักในหลวง
จังหวัดนครศรีธรรมราชที่บริเวณสนามหน้าเมือง
แล้วก็มีชาวบ้านเนี่ย สองพัน กว่าคนนะต้อนรับแล้วก็บริจาคเงินให้กับทางลุงหมี
หมีบอกกับทีมข่าวแบบนี้ค่ะบอกว่าเก้าวันแล้ว
ปั่นวิวแชร์จากสงขลาแล้วก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น
ขอบคุณทุกคนที่ร่วมบริจาคเพื่อช่วยเหลือเด็กนักเรียนพิการ

แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร
มูลนิธิประชาร่วมใจนครศรีธรรมราชด้วย
คอยช่วยอำนวยความสะดวกเรื่องของเส้นทางในการปั่นวิวแชร์
ตั้งแต่ปั่นเข้าเขตจังหวัดนครศรีธรรมราช
รวมถึงผู้ที่ให้การสนับสนุนที่พัก
ระหว่างทางที่ลุงหมีปั่นวิวแชร์
ไม่ว่าจะเป็นวัดเอ่ยโรงเรียนเอ่ยสถานที่ราชการต่างนะคะ
ถามว่าลุงหมีปั่นวิวแชร์มาเนี่ยเก้าวันแล้วเป็นยังไงบ้าง

หมีบอกว่าโอ้โหตอนนี้สภาพร่างกายอาจจะล้าบ้างนะ

รวมถึงระหว่างปั่นวิวแชร์ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนไง
คือฝนตกสลับแดดตลอดเลยเจอทั้งฝนเจอทั้งร้อน
อาจจะทำให้การปั่นวิวแชร์มันล่าช้าออกไปสักหน่อย
แต่สภาพอากาศไม่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยไม่ใช่อุปสรรคสำหรับลุงหมีนะคะ
ส่วนการปั่นวิวแชร์ก็ตั้งใจเอาไว้ว่า
แต่ละวันจะปั่นระยะทางสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร
ส่วนเงินที่ชาวบ้านพี่น้องประชาชนร่วมกันบริจาคมา
ลุงหมีไม่ได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้แต่ว่ายอดล่าสุด
ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่น บาทแล้วนะคะครับ
ใครที่เห็นลุงหมีปั่นผ่านเส้นทางต่าง
แล้วก็อยากจะร่วมบริจาคเงินสมทบทุน
ก็สามารถไปให้กับลุงหมีได้เลยเป็นกำลังใจได้เลย
รวมถึงอยากที่จะโอนเงินก็โอนเงินผ่านเลขที่บัญชีให้ได้นะคะ
เดี๋ยวเราขึ้นเลขที่บัญชี
เราขึ้นเลขที่บัญชีให้อยู่หน้าจอแล้วเมื่อสักครู่นะคะ ครับ
ช่วยกันได้นะฮะโอ้โหเห็นเป็นความตั้งใจของลุงหมีจริง
จะปั่นไปได้ไงเนอะตั้งไกลนะ
ให้กำลังใจนะ ครับผม ต้อง ด้วยใจไง ครับ
ภารกิจต้องสำเร็จนะครับ ให้กำลังใจลุงหมีนะครับผม